บรรยากาศของเทศกาลสงกรานกันบ้าง

เขาก็มีนะมีการทำบุญอยู่เหมือนกัน

มีการทำบุญเนื่องในวันนี้เป็นวันสำคัญ
วันเถลิงศกหรือว่าวันพญาวัน
ตามความเชื่อของภาคเหนือเขานะครับ
ก็วันนี้จะต้องเริ่มต้นทำในสิ่งดี
เริ่มต้นรับปีใหม่ด้วยสิ่งดีนะครับ
ที่วัดตำหนักสวนขวัญสิริมังคลาจารย์
เขตเทศบาลเมืองแม่เหี่ยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็คือมีประชาชนในพื้นที่แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง
เดินทางมาทำบุญตักบาทกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ก็ชาวล้านนาจะเรียกว่าตานขันข้าวหรือว่าทานขันข้าว

เนื่องในวันพญาวันหรือว่าวันเถลิงศกใหม่นะครับ
โดยประชาชนที่มาทำบุญทุกคนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
ระยะห่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
สำหรับวันพญาวันเป็นวันที่สามของงานประเพณีปีใหม่เมืองนะครับ
ก็คือวันที่ สิบห้า เมษายนถือว่าเป็นวันเถลิงศกเปลี่ยนศักราชใหม่
วันนี้มีการทำบุญทางศาสนากันตั้งแต่เช้าตรู่
เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปถึงญาติผู้ล่วงลับเรียกว่าตานขันข้าวนะฮะ
หลังจากนั้นก็นำตุงนะครับปักลงบนกองเจดีไซน์ที่วัด
โดยเชื่อว่าจะมีอานิสงฆ์สามารถช่วยดวงวิญญาณที่ตกนรก
พ้นจากขุมนรกได้โดยผู้ที่ตายไป
จะได้อาศัยเกาะชายตุงขึ้นจากนรกกระภูมิ
เพื่อไปเกิดในสุขติภพนะครับอันนี้ที่เชียงใหม่นะครับ
เราไปดูบรรยากาศที่อุทัยธานีกันบ้าง
แม่ปีนี้ก็อาจจะมีคนเข้าวัดทำบุญน้อยลงนะครับ
เพราะว่ามาตรการในการป้องกันโควิดสิบเก้า
ก็มีผลกระทบต่อร้านสังขพันธ์ที่ตลาดกลางเกษตรกรนะครับ

เขาอุตส่าห์แบบว่าจัดเตรียมเครื่องสังขพันธ์
ทำเป็นชุดแบบนี้แต่ลูกค้าน้อยคุณ
โดยนางบุภาสุราฤทธิ์เจ้าของร้านก็บอกว่า

ระลอกใหม่ระลอกเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ได้รับผลกระทบกับการค้าขายเป็นอย่างมาก
ตามวัดวาต่างเขางดจัดกิจกรรม
เช่นการส่งน้ำพระก็งดนะครับ
แล้วก็ส่งผลให้มีประชาชนออกมาทำบุญกันน้อยมาก
แล้วก็ไม่มาซื้อสังขพันธ์ที่ใช้ในพิธีต่างเลยนะครับ
น้ำอบผ้าจีวรพระและของที่จะทำบุญ

บางวันแทบจะขายของกันไม่ได้เลยนะครับ
เจ้าของร้านสังขพันธ์บอกอีกว่าเปิดร้านมานานนับสิบปี
ปีที่เกิดการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้า
ได้รับผลกระทบมาอย่างต่อเนื่องนะครับ

ไม่ถึงสี่ร้อยบาท

แตกต่างกับช่วงก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

โดยเฉพาะช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ
แล้วก็หวังว่าจะมีการควบคุมสถานการณ์ได้โดยเร็วนะคุณนะ
มันจะได้ทำให้เศรษฐกิจภาพรวมฟื้นกลับคืนมา
จะได้ขายของกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ